ไม่ได้ไปอยู่ไกลอะ มามามานี่ลูก อ่า ขออนุญาตเรื่องนั้นแล้วแหละแอฟนะเอาไปนะทุกคน อะ อะ แอฟจ๋า
ล่าสุดที่น้องแมทออก มา ให้ สัมภาษณ์ว่า ขอโทษเราแมทออก มา เอ่ยปากขอโทษ

ไม่ได้เห็นก็คงไม่จริงเนาะ เออ

คือน้องเขาขอโทษทั้งเราทั้งปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกของเราที่แบบตอนนั้นหลังจากได้เห็น
สึกงงๆหรือว่าอะไรไหมแอฟ อันนี้
จากที่แอฟได้ฟังเนี่ยแอฟไม่ได้
ยังไงดีอะคะ
เอาเป็นว่าแอฟขออนุญาตยังไม่ไม่ไม่ตอบอะไรตรงนี้ได้ไหมคะ
ขอพูดเฉพาะเรื่องของแอฟค่ะค่ะ เพราะว่า อันนี้คือ
ด้วยความตั้งใจที่ว่าไม่อยากให้กระทบกันไปมา
เพราะว่า จริงแล้วช่วงที่ผ่านมา

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับแอฟก็คือ
ก็มักจะเป็นเกมแบบส่งกันไปมาไปมาแล้ว

ซึ่งอยากจะบอกว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมัน มันไม่ง่ายอะค่ะในการจะตอบเพื่อจะเคลียร์ตัวเองในระดับหนึ่ง
แล้วก็ไม่ทำให้กระทบท่านอื่น
คราวนี้ก็ วันนี้แอฟก็คงอยากจะขอทำอย่างนั้นต่อไปอะค่ะ
คือไม่ไม่อยากถ้าตอบอะไรไปเดี๋ยวก็จะต้องกระทบท่านใดท่านหนึ่งอีก
อะไรเงี้ยค่ะ มันมันส่งผลถึงจิตใจเรายังไงบ้างคะเวลาแบบโดนกระทุ้งอยู่เรื่อยๆ โดนโดนดึงดึง เออ
ก็แน่นอนก็คงลำบากใจค่ะ เพราะว่าเรื่องอะไรที่แอฟไม่สามารถจะแบบจะตอบได้เคลียร์
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของแอฟเนี่ยมันก็ลำบากใจในการจะตอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแอฟไม่มั่นใจก็แอฟก็ไม่ควรจะตอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเราก็
เราก็ลำบากใจในแง่ที่ว่าเราก็ต้องระมัดระวัง

ค่ะ แต่ก็มีคนที่เป็นน้าปีใหม่ก็บอกว่าอย่าเอ่ยชื่อหลานไปแบบ พาดพิง เออ คนรอบข้าง เราก็ คุณน้า มี เออคุณน้าออกมา อ๋อค่ะ
เป็นคุณน้าของปีใหม่จริงๆค่ะ

ของทุกๆคนทุกๆท่านที่ที่รักแล้วก็เป็นห่วงปีใหม่ ซึ่งแอฟก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ที่อยากให้น้องเติบโตมาโดยมีชีวิตปกติเหมือนเด็กคนอื่นๆนะคะ ตอนนี้แอฟพยายามทุกวิถีทางที่จะประคองให้เขา ไม่มากระทบเรื่องใด ๆ ทั้งสิ้นที่มันจะมีโอกาสที่จะกระทบจิตใจของเขาในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งในอนาคตค่ะแอฟจะพยายาม protect เขาในทุกๆด้าน เขาได้แจ้ง
ความเข้าใจอะค่ะ แอฟอยากให้วงนี้มันจบไป
ได้หรือยังฮะในความรู้สึกส่วนตัวของเรา ก็จบได้ก็ดีค่ะ หมายถึงว่าเพื่อเพื่อประโยชน์ของ
ทุกคนนะคะ คืออยากจะขอไม่พูดถึงเขา
เพราะว่าจริงแล้วทุกวันนี้มันก็คือคนที่
เกี่ยวกับแอฟจริงๆก็คือลูกอะค่ะก็คือปีใหม่ เพราะฉะนั้นคือแอฟ

ว่าเมื่อมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ราบรื่นหรืออะไรคือเรารู้ว่าเรามีคนที่พร้อม support เราแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเราพร้อมที่จะเข้าใจแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ พี่แอฟอยากอยากอยากจะแบบขอบคุณแฟนๆหรืออะไรไงที่เขาแบบคอยสนับสนุนเราอะไร เงี้ยคอย ออกโรงแทนเราอยู่อะไร เขาคอยเป็นห่วง เราคอย support เราอยู่ตลอด ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณที่เชื่อมั่นในความคิดแล้วก็ในความตั้งใจดีของแอฟนะคะขอบคุณที่ที่เชื่อมั่นในในตัวแอฟอะค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจคือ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
พี่แอฟเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ กับกระแสดราม่าต่างๆที่แบบมีอยู่มาเรื่อย ค่ะ เหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะพยายามมองด้วยความเข้าใจค่ะ

เพียงแต่ว่าแอฟอาจจะเป็นคนที่หมายถึงว่าอยู่ท่ามกลาง

คนบอกว่าคุณแม่สอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าโพสอะไร

คือไปไกลมากทั้งโพสทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็คือในมุมเราอะค่ะในมุมคนเป็นแม่

อันนี้แหละค่ะที่ทำให้แอฟแบบ
รู้สึกเป็นพลังที่ว่าอาจจะทำทุกทางให้เขาแบบ
อยากให้เขาอยู่ในโลกของเด็กค่ะให้เขามีความสุขในโลกของเด็ก
เขาเติบโตมีความสุขเหมือนเด็กคนอื่น
จริงทุกอย่างคือน้องขอเรียนเองหมดเลยไหมครับที่จะ เรียนเรียน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ไม่เคยไม่เคยบังคับอะไรเลย

อันนี้มันคือเรื่องจริงเหมือนที่เราเคยได้ยินเวลาแบบคุณแม่เราบอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงคือเขาทำอะไรที่มีความสุข
แค่นี้เราแค่ไปนั่งเฝ้าเขาเรียนบัลเล่หรืออะไรเราก็มีความสุข
วิชาการถ้าน้องอยากจะไปทางไหนเออคุณแม่เต็มที่ค่ะ มีแวว
มีแวว เรา มีแววบันเทิง ค่ะ เขามีแวว
เยอะมาก ต้องดูกันไปค่ะต้องดูกันไปเพราะว่าแอฟก็คิดว่า
บางทีอะค่ะวัยของเด็กก็ก็เปลี่ยนไปตามวัยคราวนี้ก็อาจจะ

จริงๆใจเราจริงๆในฐานะคนเป็นแม่ ขึ้นอยู่กับว่า
ถ้าเกิดว่างานแค่แบบระยะสั้นแอฟก็คงให้

แต่ถ้าระยะยาวก็อาจจะต้องคุยกันนิดนึง
ปีใหม่ค่อยไปแน่นอน คุณแม่ก็ถือ ใช่ใช่
ค่ะใช่ก็แฟนคลับแอฟก็แฟนคลับ

ยอมแพ้มาตั้งแต่เริ่มแล้วค่ะ คุณแม่ก็ถือป้ายไฟให้ลูก ใช่ใช่โอ้ยเชียร์เต็ม
ที่ค่ะคือคือไม่ใช่อะไรนะคะคือ
เราไม่ได้แบบอยากให้น้องเอ่อจะผลักดันเข้าสู่

ขนาดนั้นแต่ว่าของแอฟก็ในมุมความรู้สึกของแค่คนเป็นแม่คนนึงอะค่ะ
เราแค่อยากจะสนับสนุนลูก
ให้ลูกแบบมีความมั่นใจ
เมื่อเขาอะอย่างสมมติงานที่แล้วเขาไปเดินแฟ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแค่จะแบบอยากให้เขามั่นใจว่า
แม่อยู่ตรงนี้แม่ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ค่ะ

พอจากงานนู้นมีเขามีติดต่อไหมครับงานติดต่อ ก็มีเรื
เด็กไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้าเกิดให้น้องแบบเออทำอะไรที่โตเกินวัยหรือว่า

ไม่ไม่ไม่

แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ

แต้วไหนเนี่ย

ง

พี่แอมกล้อง
สวัสดีค่ะ

ร้านไปยัง
สวัสดีค่ะ
ต่อปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

หมดแล้ว พี่อัพค่ะ พี่อัพค่ะตรงนี้นะคะ

สวัสดีค่ะ